แต่ขาไปตกร่องตรงเก้าอี้ซึ่งเป็นเหล็กครับ
คุณผู้ชมขาติดอยู่แบบนี้
น้องร้องไห้ด้วยความเจ็บเลย

ก็ได้
กันเพราะวัน ฝากตัวได้น้องความสุข พ่อแม่ปลุกลุกจากที่นอนคิด
โอ้โหคุณนี่เป็นคลิปประกอบเพลงอยากไปโรงเรียนนะ
แต่ว่านี่ผมมาโรงเรียนแล้วขาผมติดครับ
ช่วยหน่อยครับผมเจ็บครับ

แต่ว่ามันเป็นช่องเหล็กแบบนี้แล้วขาน้องอเล็ก
ขาน้องลงไปติดน้องดึงขาออกไม่ได้คุณ
ถ้าเปิดหน้านะจะเห็นว่าหน้าน้องกำลังร้องไห้อยู่
ก็เนี่ยคิดดูสิคือด้วยความที่พอเท้ามันลงไป

ขาติดในช่องเหล็กแบบนี้
ทีนี้ถามว่าแล้วใครมาช่วยน้อง

ชั่นเขียนไว้ว่าซุปเปอร์ฮีโร่มาปล่อยผมแล้วครับ
แล้วก็มีคุณลุงคนหนึ่งเอาแฉลงมาช่วยงัดจนเหล็กมันเด้งออกมาแล้วน้องมองคุณลุงงัดด้วยความลุ้นระทึกเหมือนกันฮะ
นะครับขาที่เข้าไปติดเนี่ยก็หลุดออกมาจากเหล็กได้นะฮะแล้วน้องเนี่ยก็ยืนงงอยู่สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งก็หันมาขอบคุณครับคุณลุงหันมาไหว้คุณลุงด้วยนะฮะอะนี่ฮะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะ
สำหรับอุปกรณ์ต่างในพื้นที่โรงเรียน

เหล็กแบบนี้มันเป็นซี่ที่ขามันตกลงไปได้